ในช่วงนี้ก็มาดูคลิปอื้อเฉาอีกสักคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปเสียงค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าเป็นเสียงของสนทนาระหว่างหญิงสาวคนหนึ่งกับพระสงฆ์ที่อ้างกันว่า
เป็นพระนักเทศชื่อดังในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
ไม่ใช่คุยไม่รู้เรื่องทำไมโกหกด้วย ไม่อยากให้ไปหา ไม่อยากเจอ หรือว่ามันยุ่งยากพอมาวัด
ถามสองข้อ อันนี้คุยได้ใช่ไหม

จะถามว่าแล้วคืนนั้นที่มามีอะไรกับในรถอะ

ก็เจตนาดูดีกันนะ

คิดกันนะ ค่อยคุยค่อยคุย อืม

ศรีกาสาว กับ พระสงฆ์รูปหนึ่ง นะคะ ทำไม คุยไม่รู้เรื่องเลย ไม่ใช่คุย ไม่รู้
ซึ่งก็อ้างว่าเป็นพระนักเทศชื่อดังในพื้นที่ภาคใต้

ช่วงโควิดเธอกลับไปที่นครศรีธรรมราช

รูปนี้มีการแลกไลน์พูดคุยกันในเชิงชู้สาว
เธอไม่พอใจที่พระตีตัวออกห่างโดยบอกว่า
ชาวบ้านตอนนี้เริ่มระแคะระคายแล้วห่างกันสักพักหนึ่งก่อน
ผู้หญิงก็เลยถามกลับอย่างในคลิปค่ะ

หลวงพี่ก็ตอบว่ามันอยู่ที่เจตนา
ผู้หญิงก็งงถามต่อว่าเจตนาอะไร
พระตอบว่าเจตนาที่ดีต่อกัน

มีแชทไลน์การสนทนาเนื้อหาประมาณว่า

ให้ผู้หญิงเอารถมาจอดรออยู่ข้างล่าง
เพื่อที่จะมีความสัมพันธ์กันในรถ

ในรถมีหมอหรือเปล่าจะนอนในรถ
อกจากนี้ยังมีแชทที่นัดแนะเจอกัน

หลังจากนั้นผู้หญิงกลับมาทำงานที่กรุงเทพ
แล้วบอกให้พระโอนเงินมาให้สามหมื่น

แต่ตอนนี้ค่ะประเด็นมันเกิดตรงที่ว่า

เธอก็เลยไปปรึกษากับคนที่เธอไว้วางใจจะเปิดโปรงเรื่องนี้ค่ะ
ขณะที่พระลูกวัดแห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นคนที่เอาหลักฐานทั้งหมดนี้มามอบให้กับผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะ
มาหาท่านแล้วก็มาขอความช่วยเหลือเพราะเธอทุกข์ใจหนักเลย
ต้องการแก้ไขเรื่องที่มันเกิดขึ้นให้ถูกต้อง
ยืนยันว่าไม่ใช่การกันแกล้งหรือเรื่องผลประโยชน์อะไรนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
วันนี้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพระพงศกรประพัสโรหรือหลวงพี่กาโตะค่ะ
รักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อไขข้อสงสัยต่าง
หลวงพี่กาโตะตอบแบบนี้ค่ะบอกว่า
จะเอาเงินที่ไหนไปเปย์ผู้หญิงเพราะในบัญชีมีไม่ถึงสองพัน
เงินที่ญาติโยมบริจาคมาก็เป็นเงินวัดทั้งนั้น
หลวงพี่กาโตะบอกว่าเชื่อว่าคลิปเสียงที่เผยแพร่กัน
คนที่ปล่อยออกมาคงต้องการกลั่นแกล้งให้เสียชื่อเสียงค่ะ
เพราะการออกข่าว ของ
เขาเรียกว่าชุมชนหรือมวลชนส่วนข่าวส่วนส่วนท้องถิ่น
ว่าพระนักเทศน์ชื่อดังเมืองนครศรีธรรมราช
นักเทศชื่อดังนครศรีธรรมราชก็ใครอะ
ก็หลวงพี่กาโตะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว

ตอนนี้มันไม่มีอะไรที่แน่ชัดว่าเป็นหลวงพี่กาโตะ
แล้วเราเองก็ยังมั่นใจว่ามันเป็นไปได้ไง
ตัวเองยังตกใจเหมือนกันเมื่อข่าวออก งงมากมากเลย
กระทบชื่อเสียงไหม
ทางทางงานนิมนต์เนี่ยไม่กระทบ
แต่จิตใจค่อนข้างจะกระทบ
แต่มีความรู้สึกว่าเราเคยผ่านจุดหนักแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
หลวงพี่ก็เลยเฉยๆหลวงพี่ยังเชื่อในความจริงเสมอ
ความจริงมันมันมันมันย่อมจะปรากฏขึ้นเอง

แล้วแต่การพิจารณาจิตเตนะนิยติโลโกโลกหมุนไปตามความคิดของเราครับ
อันนี้ก็คือหลวงพี่กาโตะก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะคะ
แต่เรื่องนี้ก็คงจะต้องตรวจสอบกันต่อไป
นางพัทยาทองเสพีผู้มนวยการสำนักพระพุทธศาสนา
สำนักพุทธไม่มีอำนาจอะไรที่จะดำเนินการเรื่องนี้
ก็เข้าหารือกับเจ้าคณะจังหวัด
เพื่อให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนค่ะ